นี่ก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันใครกล้าขึ้นรถเมคันนี้บ้าง

พอเรียกตำรวจหรือยัง

เนี่ยผู้โดยสารที่แบบมาถึงท่านะ
เขารีบวิ่งก่อนเลยเพราะว่าเห็นท่าไม่ดีนะคะ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยแอบถ่ายเอาไว้ค่ะขณะที่กลุ่มเด็กช่างสองสถาบันย่านปทุมธานีเกือบยี่สิบคน
ถืออาวุธมีดแล้วก็วิ่งกรูไปล้อมรถเมย์คันนี้แล้วตะโกนด่าทอได้ยินใช่ไหมโอ้โหนี่
นี่ยั่วยุทุบรถเมย์เพื่อให้กลุ่มอริ
ต่างสถาบันที่อยู่บนรถเมย์ลงมาข้างล่าง
ใครไปไปเลยไม่ไปแล้ววิ่งหนีตายวิ่งหลบค่ะ
หลังจากนั้นก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาระงับเหตุนะคะ
พอทั้งสองฝ่ายเห็นตำรวจทำไง
วิ่งหนีเลยจ้าวิ่งหนีตำรวจนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์อย่างหนักมากในกลุ่มรวมอาชีวะทุกสถาบัน

น่าจะเทคนิคปฐุมใช่กับเทคโนปฐุม ใช่ใช่โนทุมอยู่ข้างล่าง
อี พี หนึ่ง episode หนึ่งนะคะ

อย่ามีเลย อย่า มีเลยนี่ค่ะเอาล่ะพี่เบิร์ตเพื่อความกระจ่างชัดอย่ามี เลย
ทีมข่าวสอบถามไปที่พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติทองแพร
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
กล่าวบอกว่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุคือภายในท่ารถรังสิตปฐุมธานี
ซอยรังสิตปฐุมธานียี่สิบสามอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
หลังเกิดเหตุตำรวจสายตรวจเข้าไประงับเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็ที่สุดแล้วสามารถควบคุมนักเรียนอาชีวศึกษาทั้งสองสถาบันได้
โดยเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคปฐุมธานี
โดยทางเทคนิคปฐุมนั่งอยู่บนรถเพื่อที่จะเดินทางไปเรียน
เทคโนปฐุมเนี่ยคือนั่งรถมาลงแล้วก็มาเจอกัน

เรื่องต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ทำการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายไว้ได้
แล้วเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์ทั้งสองสถาบันมารับเรื่องทำประวัตินักเรียนทั้งหมด
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะต้องรับนะคะ
ข้อกล่าวหานี่คือพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ข้อหาอีกข้อหาหนึ่งคือทำให้เสียทรัพย์

โอ้ยังกับหนังโฟลคิงจริง งานไม่อะไรนะ
เรียนไม่เรียนเนี่ย มาเป็นนักเลงแทน